จังหวัดชายภูมิพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของความเชื่อกันหน่อยค่ะ
เขาบอกว่าชาวบ้านในพื้นที่นะเห็นไฟแว๊บตอนกลางคืน
ผู้ชายรายหนึ่งค่ะเป็นวัยรุ่นนะอายุสิบห้าปีอยากออกไปพิสูจน์
ก็เลยคว้าโทรศัพท์มือถือของตัวเองไปพิสูจน์แสงไฟแว๊บนี่มันคืออะไรนะคะ
แต่พอเขาไปถ่ายค่ะไปถ่ายปุ๊บกลับมาที่บ้านค่ะ
ลักษณะของเขาเหมือนผีเข้าเลยนะคะ
และทีมข่าวของเราก็ติดตามเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ในทุกด้านในทุกมุมย้ำว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อ
ทีมข่าวของเราก็พยายามจะพิสูจน์ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะคะว่า
สรุปมันเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง
หลักวิทยาศาสตร์อธิบายได้อย่างไรเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะก็เคยนำเสนอเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ
โดยเฉพาะ เหตุการณ์แปลกที่มันเกิดขึ้น
กับวัยรุ่นอายุสิบห้าปีชื่อว่านายวัชรินยาลีหรือว่าเบ้น
เป็นชาวบ้านวังอ้ายจีดที่ไปเจอดวงไฟประหลาด
เมื่อวันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมาเอามือถือถ่ายภาพไว้
เมื่อวานนี้ทีมข่าวไปรอสัมภาษณ์ค่ะ ไปรอสัมภาษณ์ชาวบ้านนะ
แล้วก็คนอื่นด้วยจู่ในเบ้นเนี่ย
ซึ่งเป็นคนที่เอามือถือไปถ่ายแสงไฟปั๊บเนี่ยนะ
ลักษณะเหมือนผีเข้าเลยค่ะแล้วก็พูดว่าจะกลับไปที่ศาลท้ายหมู่บ้านจะกลับไปที่ศาลท้ายหมู่บ้าน
ร้องตะโกนเสียงดังและเนื้อหาเนี่ยผู้จานลักษณะไม่พอใจ
ที่ชาวบ้านไม่ทำบุญเบิกบ้านตามประเพณี
ทำให้เกิดอาถรรพ์มีดวงไฟประหลาดขึ้น
แล้วก็บอกว่าไม่พอใจในเบ้นนี่แหละคนที่มีอาการนี่แหละ
ว่าไปถ่ายภาพเอาไว้ในลักษณะเป็นแบบนี้

เบ้นเนี่ยที่ลงไปนอนกับพื้นแล้วก็ลักษณะร้องไห้
พูดจาว่าอยากกลับบ้านกลับบ้านไม่ได้เกิดขึ้นแป๊บเดียวนะคุณ

ชาวบ้านบอกท่าไม่ดีแล้วไปตามในฉลองโพแสง
ฉลอมเนี่ยเป็นหมอเป็นตาหมอนะคะ
เป็นผู้ที่ทำพิธีกรรมตามความเชื่อในพื้นที่มาไล่ผี

แต่ไทยบอกมา อยากกลับ

หนัง ฮะ กูจะเอาใส่มึงออกนะ

พูดอะไรเนี่ย ฮะ เออไป ปล่อยมัน

ในเบ้นในขณะที่สติไม่สม ไปสมประดีเนี่ยนะคะ
ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเหมือนกันเนี่ยนะคะ

นอนอยู่ในบ่อบ่อน้ำท้ายหมู่บ้านแล้วก็เห็นอาเจียนออกมาตลอดเวลา
แล้วก็ยังพูดย้ำคำเดิมเนี่ยนะคะไปเจอเนี่ยบ่อท้ายหมู่บ้าน
น้ำท้ายหมู่บ้านแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปสารจะไปสาร
ชาวบ้านก็บอกสารไหนสารไหนไม่เคยเห็นหลังจากนั้น
เบ้นก็บอกว่าจะไปศาลย้ำอยู่คำเดิมแล้วก็ลุกขึ้นอีก
วิ่งไปอีกค่ะไปต่อไปป่าท้ายหมู่บ้าน ตรงจุดนั้นที่ในเบ้นไปหยุด
ไปเจอสารพระภูมิเก่าจริงจริง ชาวบ้าน แล้วก็เข้าจ้ำ
จ้ำนี่คือชื่อเรียกคนที่ทำพิธีกรรมประจำหมู่บ้านนะคะ
พอไปเจอสารปุ๊บค่ะเอาขันดอกไม้ทูบเทียนมาขอขมา
จึงบอกว่าคนที่มาสิงร่างของในเบ้นคือเจ้าปู่จันทอง
ซึ่งอยู่ที่ศาลกลางป่าท้ายหมู่บ้านแห่งนี้ เจ็ดถึงแปด ปีแล้ว
และเจ้าปู่จันทองซึ่งอยู่ในร่างในเบ้นเนี่ยบอกว่าไม่พอใจ
ไม่พอใจตัวในเบนนี่แหละที่ไปถ่ายภาพแสงไฟตอนกลางคืน
ซึ่งเป็นดวงไฟของเจ้าปู่เองและไม่พอใจที่ชาวบ้านไม่ทำบุญหมู่บ้าน
หลังเกิดเหตุในเบ้นนะคะ สภาพปกติแล้ว
พูดคุยกับทีมข่าวบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาไปนั่งเล่นที่ฝ่ายกั้นน้ำหลังหมู่บ้าน
จากนั้นกลับบ้านมาค่ะกำลังนอนเปรย์แล้วก็จำอะไรไม่ได้เลย
จนถึงหกโมงเย็นฟังเสียงในเบ้นเล่าเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
ชาวบ้านหลายคน เชื่อ เรื่องอาถรรพ์นี้ นะคะ เพราะว่าทั้งเรื่องของเห็นดวงไฟประหลาด ก็ กลับมาอาบน้ำ อีก
ไม่ได้ทำบุญหมู่บ้านเนื่องจากติดปัญหาโควิดสิบเก้า
อาจจะทำให้เกิดเรื่องราวทั้งหมดนี้ขึ้นภายในหมู่บ้านได้ เป็นความเชื่อนะคะ